แข่งขันสิบสองธันวาคมถึงสิบสองมีนาคม
ซึ่งนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมก็บอกนะครับว่าตอนแรกมีความกังวลว่า
ไทยแลนดลีกนั้นอาจจะต้องเลื่อนไปหรือว่างดจัดเพราะว่าโควิดทำให้ผู้สนับสนุนนั้นถอนตัวไป
แต่ก็ยังมีบางรายที่ยังช่วยเหลืออยู่นะครับซึ่งก็จะมีการเตรียมความพร้อมสองเดือนด้วยกัน
แต่ว่าสมาคมยืนยันนะครับว่าจะจัดให้ดีที่สุดมีมาตรฐานเพราะว่าเป็นรายการอาชีพที่ต้องพัฒนาเทคนิคการแข่งขันและพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาไปสู่ทีมชาติในอนาคตครับ
ส่วนสโมสรไดมอนฟู้ดวอเล็กบอลเปิดตัวทีมลงสู้ศึกวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีก
โดยมีนายเดชาสุวลักษณ์ครับซึ่งเป็นประธานสโมสรตั้งเป้าคว้าแชมป์ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงด้วย
ส่วนทีมหญิงนะครับได้ทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลทำหน้าที่คุมทีม

ก็เป็นอีกหนึ่งรายการสำหรับหลีกอาชีพในบ้านเราครับ